เดี๋ยวกรามค้างว่าพี่ทิเป้มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะ นอกจากนวดกรามแล้วก็ดึง มุมปากขึ้นไปสูง
งเตรียม ยิ้มอ่า เตรียมยิ้มครับ ไปดูสีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้กันเลยนะครับ เรื่องราวแบบนี้ครับเป็นกีฬาพื้นบ้านครับจะ เฮฮาขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยครับ ค่ะ อืม ช่วงนี้มีกีฬาพื้นบ้านเฮฮามาเยอะหน่อยนะครับ
ทิศเป้เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเอามาให้ชมกันบ้าง เอาพายพายพายเอาบึดจำบึดจำ
ดเอ้าพายพายพายจ้วงจ้วงจ้วงอ๋อ เรืออะไรกลมๆนั่น ก็จะไม่กลมได้ยังไงครับ
นไปข้างหน้าแต่บางคนพายวนก็วนไปจนไม่ไปไหนล่ะครับพอขึ้นฝั่งก็วิ่งหาบกระบอกน้ำตาลสด กรอกน้ำใส่กระบอกหาบปุเลงปุเลงวิ่งมาเทน้ำใส่ถังแหม ทีมไหนได้น้ำเยอะกว่าก็ชนะเลิศไปเลยนะครับ
ที่เห็นกำลังรุมกันชุลมุนชุลเกกันอยู่นี่นะครับ
อย่าคิดว่ากำลังตะลุมบอลหรือมีเรื่องอะไรกันนะครับคุณผู้ชม
จริงแล้วเด็กกำลังสนุกสนานกับกีฬาฮาเฮกันอยู่ครับ
เขาแข่งกันแย่งแตงโมกันครับ ก็เพราะว่านี่คืองานกีฬารามขับ
ที่โรงเรียนบ้านรามจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละ
กติกาง่ายง่ายแค่ใครแย่งแตงโมออกมาจากวงได้
ก็ชนะได้รางวัลไปเลยครับพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่แต่แต่แต่แต่แต่ว่า ห้ามแตงโมแตกนะครับ
ไม่งั้นจะถูกปรับฟาวต้องเริ่มแข่งขันกันใหม่นะเออ
แล้วที่แข่งกันเอาเป็นเอาตายกันนี่ รางวัลก็ได้แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
เห็นสีสันเสื้อดอกสะพังอย่างนี้อย่าคิดว่าเป็นเทศกาลสงการ
รดน้ำดำหัวกันนะครับ ยังยังไม่ถึง
รออีกนิดใจเย็นๆแต่นี่เป็นงานเทศกาลข้าวใหม่ปลามัน
แต่งกายย้อนยุคที่นครสวรรค์
พอพูดถึงงานย้อนยุคก็เลยมีรำวงย้อนยุคสไตล์ไทยขึ้น
เท่านั้นแหละครับท่านผู้ว่าธนาคมจงจิระ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
ก็ควงคุณนายอุศนีลุกขึ้นรำป้อนเลยทีเดียว
บรรยากาศเพลินนะครับสนุกสนานกันใหญ่
ว้าว
ปิดท้ายที่ลีลาความน่ารักเปรี้ยวตาเปรี้ยวใจของเด็กน้อย
ที่ได้ลิ้มลองรสชาติของมะนาวกินมะนาวหอมชื่นใจ
กินมะนาวหอมชื่นใจเป็นครั้งแรก
ก็ดูสิครับดูแต่ละคนทำหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง
ก็หนูเพิ่งเคยชิมรสเปรี้ยวครั้งแรกในชีวิตนี่นะ
แต่หนูสัญญาว่าครั้งต่อไปหนูจะทำหน้าให้ดีกว่านี้